คุณผู้ชมคะงาน Dinner Talk ของไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ย
ก็เริ่มขึ้นมาสักพักแล้วนะคะโดยเป็นงานเสวนาใหญ่ครั้งแรกของไทยรัฐ
ในรอบเจ็ดสิบปีเลยงานนี้เนี่ยมีแขกทั้งจากฝั่งรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชน
เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ
แลกเปลี่ยนความเห็นทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ จะมีข้อเสนอมีทางออกอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ย
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทอง รายงานสดมาจากโรงแรมแมนดารินโอเรนเตล
กรุงเทพค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับในขณะนี้งานดินเนอร์ทอล์คครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีที่ไทยรัฐกรุ๊ปได้จัดขึ้นได้
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับชื่องานชื่อว่า
แต่ว่าก่อนเริ่มงานผมมีโอกาสไปพูดคุยกันกับทั้งสองฝ่ายนะครับ

สองฝ่ายเห็นตรงกันครับว่าในขณะนี้
เศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังจะเริ่มปรับตัวดีขึ้น
แต่สิ่งสำคัญคือต้องเพิ่มการจ้างงานในประเทศให้มากขึ้นครับ งานในวันนี้นะครับมี

ต้อนรับแขกต่างๆที่มาร่วมงานครับนำโดยคุณสราวุธวัชรพลบรรณาธิการบริหารบริษัทวัชรพลจำกัดครับคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีและคุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาดบริษัททริปเปิลวีบอร์ดคาสต์จำกัดครับได้ร่วมกันให้การต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติครับที่เดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ
มีทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนครับ
ด้วยความตั้งใจของไทยรัฐกรุ๊ปที่ผนึกกำลังกันทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์จัดงานนี้ขึ้นมาครับ
อยากจะเห็นการผลิตกำลังกันของทุกภาคส่วนครับ
ภาครัฐและเอกชนในการมาร่วมหาทางออกร่วมกันนะครับ
โดยไทยรัฐนั้นก็อยากจะเป็นสื่อกลางครับ
ในการเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็น

ไทยรัฐกรุ๊ปนั้นได้จัดงานเสวนาแบบนี้ขึ้นมา
และหลังจากนี้ก็จัดขึ้นในทุกปีด้วยนะครับ
ขณะที่นายสุพัฒนภงพันธ์มีชาว
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้กล่าวว่า
ตอนนี้ประเทศไทยถือว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดของเศรษฐกิจมาแล้ว
และมั่นใจว่าถ้าเกิดยังคงมาตรการแบบนี้ต่อไป
โดยจะเพิ่มการกระตุ้นเรื่องของการจ้างงานในประเทศ
เศรษฐกิจของประเทศไทยจะกลับมาดีขึ้นได้
ในไตรมาสที่สองของปีหน้าครับ ผมคิดว่ามาตรการที่มีอยู่เนี่ยเราเรารักษาไว้นะครับและสิ่งหนึ่งที่เราต้องรักษาอยู่ตลอดเวลาก็คือการเรื่องรักษาการจ้างงาน นะครับตรงนี้ต้องรักษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำให้ได้ให้ดีที่สุดส่วนมาตรการเพิ่มอื่นๆนี่ดูตามสถานการณ์วันนี้เนี่ยผมเรียนได้เลย
พร้อมในเรื่องของการดูแลประคับประคองเนี่ยเราไปได้ดีเยี่ยม สิ่งที่จะ เล็งและรออยู่หากโอกาสมีพร้อมอย่างที่ผมเรียน
ก็คือถ้ายารักษาวัคซีนมีความชัดเจน
ผมคิดว่าเราจะเดินปฏิบัติการเชิงลุก
และเน้นความรวดเร็วเน้นความรวดเร็ว
ที่จะดึงดูดนักลงทุนที่มีความเชื่อมั่น

อาจจะไม่ได้เกิดผลทันทีในปีหกสี่
แต่เชื่อได้ว่าจะเกิดผลทันทีในปีหกห้า
ซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดลอยต่อสำคัญ
ปีหกสี่เป็นจุดสำคัญที่
เชื่อว่าพวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
เหมือนกับที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในช่วงที่ผ่านมา
ในมาตรการของรัฐบาลต่างจนพิสูจน์ได้ว่า

การป้องกันโรคระบาดได้อย่างดีในขณะเดียวกัน
ก็เตรียมการเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่หลายคนคาดคิดไว้
บริษัทปรทจำกัดมหาชนมองว่า
ขณะนี้เศรษฐกิจของไทยนั้นกำลังจะค่อยปรับตัวดีขึ้นแล้วนะครับ
โดยปีหน้าก็มีปัจจัยบวกจากการเลือกตั้งของสหรัฐที่โจไบเดนนั้นชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้
ซึ่งก็มีนโยบายครับในการส่งเสริมพลังงานทดแทน
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือภาครัฐกับเอกชนต้องร่วมมือกันส่งเสริมการจ้างงานในประเทศให้มากขึ้นครับ
จริงทิศทางที่รัฐบาลทำมาผมว่าก็โอเคนะฮะ
ในเรื่องของการที่พยายามกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ
กระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อจะมาชดเชย ท่องเที่ยวต่างประเทศที่ไม่ได้มา

อันนี้ก็เป็นนโยบายที่น่าจะต้องผลักดันกัน
ซึ่งในส่วนปทเองก็พยายามเข้าไปมีส่วนช่วยนะฮะในการการจ้างงานมากขึ้นนะฮะ
ที่ จะเพิ่มการจ้างงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย อัตรานะครับ
ก็หวังว่าจะช่วยเรื่องเศรษฐกิจรวมถึงเรื่องการท่องเที่ยวด้วย
ก็มีโปรแกรมที่จะจูงใจให้พนักงานเราช่วยไป ท่องเที่ยว
ไปใช้จ่ายในช่วงวันทำงานนะฮะให้เขาลา

เพราะช่วงนั้น คนก็ยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกัน
ก็ เรื่องการจ้างงานนะครับผมคิดว่าเป็นเป็นอะไรที่น่าจะช่วยกันผลักดันทั้งภาครัฐและเอกชนช่วยกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ในส่วนของการจัดงานยังอยู่ในช่วงของการเสวนาครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรับฟังหรือว่ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel ของไทยรัฐ
ทั้งไทยรัฐทีวีด้วย เพื่อมาร่วมแรงเปลี่ยนแปลงแบ่งปันไปพร้อมๆกัน เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ที่ดีกว่าของประเทศไทยครับ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดของงาน Dinner Talk ในค่ำคืนนี้แต่ว่ายังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปกับทางไทยรัฐทีวี
และช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะ ก็เป็นการเสวนาครั้งใหญ่ครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของไทยรัฐกรุ๊ปเลยนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์